คุณผู้ชมมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะก็คนแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะแล้วคนก็คอมเมนต์กันเยอะมาก
คือต้องบอกว่าลูกใครใครก็รัก แต่ไม่ใช่ว่าลูกของคุณจะน่ารักสำหรับทุกคนใช่ไหม
นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้คือมันเป็นเหตุการณ์ที่คุณแม่คนหนึ่งทะเลาะกับพนักงานร้านขายของ
เพราะว่าพนักงานร้านขายของเนี่ยไปตะโกนห้ามลูกคุณแม่ว่า ห้ามวิ่งเล่นวิ่งโซนในร้าน ค่ะ อาๆ
ไปดูนะคะว่าเขาทะเลาะกันถึงขั้นไหน

แล้วทำไมยามสกอตไม่มาเลย
คือนี่แหละค่ะคุณแม่ก็เดือดดานพอสมควรในขณะที่ก็ยังเห็นมีเด็กวิ่งเล่นอยู่

แปลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าลูกนี่
คุณแม่มีการผลักสิ่งของในร้านจนล้มลงไปด้วยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างดังแถวท่าพระค่ะ
ผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงตะโกนด่าใส่หน้าพนักงานขายของในร้าน
เพราะไม่พอใจที่พนักงานไปขู่ลูกชายว่าจะเอาตำรวจมาจับ
คือผู้หญิงเนี่ยให้เงินลูกชายมาซื้อของที่ร้านนี้

พนักงานก็เลยห้ามไม่ให้วิ่งเล่นสน
พอรู้ว่าเหมือนกับเหมือนไปขู่ลูกว่าไม่ให้วิ่งเล่นโซน

แม่คนนี้ก็เลยไม่พอใจมาตะโกนด่าที่หน้าร้าน
อย่างที่บอกเด็กลูกของแม่ก็ยืนอยู่ข้างแม่นะ
ได้ยินทุกคำที่แม่พูดเห็นทุกพฤติกรรมที่แม่ทำ
ผลักข้าวของในร้านล้มกระจายแล้วก็เดินออกไปเลย
หลังจากนั้นมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เป็นสามีของคุณแม่นี่แหละ
กลับมาที่ร้านนี้มาขอโทษพนักงานแทนภรรยา

พอคลิปนี้ถูกเอาไปแชร์ในโลกโซเชียลนะคะก็
เขียนเอาไว้บอกว่าแค่พนักงานห้ามเด็กไม่ให้โซนในร้านเนี่ย

มีแม่แบบนี้โตขึ้นมาลูกจะเป็นแบบไหนเนี่ย
อันนี้เป็นข้อความที่เขาเขียนไว้ดิฉันไม่ได้พูดนะคะ

เนี่ยค่ะ เนี่ยขอโทษพนักงานแทนภรรยาของตัวเองนะคะ

ว่าเออแทนที่คุณจะดูแลลูกให้ดี

แล้วคุณจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกได้หรือ เอ้าเป็นการฟังความข้างเดียวก็ไม่ได้นะ
เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ร้านไปพูดคุยกับพนักงานไหนลองเล่าซิเหตุการณ์เป็นยังไง
พนักงานบอกว่ามีเด็กเข้ามาในร้านสี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสองแล้วก็ไปวิ่งเล่นรื้อของ
พนักงานก็เลยเตือนไปบอกว่าอย่าเล่นแล้วก็เหมือนพูดในเชิงหยอกอะ
ถ้าเป็นยุคสมัยเราอาจจะบอกว่าอย่าสนนะเดี๋ยวผีมากินตับใช่ไหม
อันนี้เขาบอกเขาหยอกเล่นบอกว่าแบบอย่าโซนอย่าเล่นเดี๋ยวเรียกตำรวจเลยนะ
แต่เขาบอกว่าเขายืนยันเขาไม่ได้ใช้น้ำเสียงตะคอกหรือว่าด่าทอเด็กเลย
จากนั้นเด็กก็วิ่งไปฟ้องแม่เท่านั้นแหละค่ะตามคลิปที่เห็นเลยค่ะ
แม่ก็คือโกรธอารมณ์ขึ้นเลยแล้วก็ด่ากราดพนักงานแบบนั้น
ล่าสุดพนักงานคนนี้ไปลงบันทึกประจำวันที่สนบุคโลแล้วนะคะ
แต่เบื้องต้นคู่กรณีก็คือคุณแม่ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
ยังไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาแต่พนักงานก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไรหรอก
แต่อยากฟังอยากฟังเหตุผลของแม่ว่าต้องด่ากันขนาดนี้เลยเหรอ